ท่านนี้ค่ะเขาทำการกำจัดรังต่อหัวเสือด้วยความชำนาญแบบไม่ต้องใส่ชุดป้องกันเลย
แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นความชำนาญเฉพาะทางส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ
พาไปที่บ้านท่าหลวงอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าคุณลุงอนันต์บุญพิมายอายุห้าสิบหกปี
คุณลุงมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวมากคือการกำจัดรังต่อหัวเสือ
ที่เข้ามาทำรังอยู่ในบ้านเรือนของชาวบ้าน
ซึ่งก่อนหน้านี้ต่อหัวเสือมักจะบินเข้ามาทำรังในบ้านชาวบ้านบ่อยใช่ไหมคะ
ชาวบ้านก็กลัวไงกลัวมันจะมาทำร้ายมันจะมาต่อยมันจะมาทำร้ายลูกหลานเรา
ก็ต้องขอให้คุณลุงอนันต์มาช่วยกำจัดรังต่อหน่อย
ลุงอนันต์นักกำจัดรังต่อหัวเสือก็ใช้ไม้ไผ่ยาวมาเลยนะครับ
ปลายไม้เนี่ยชุบน้ำมันจุดไฟแล้วเอาไฟเผาไปที่รังต่อ
ต้องทำในช่วงกลางคืนเท่านั้น
เพราะต่อหัวเสือเนี่ยนะจะบินเข้าไปนอนในรัง

พอมันหลับอยู่เผามันเลยเผามัน
นี่แล้วพอต่อหัวเสือเนี่ยถูกรมควันแล้วก็เปลวไฟ

ใช่เออลนดีระวังโดนสายไฟกับกิ่งไม้ข้าง

ใช่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเพราะคุณลุงเขาชำนาญเห็นไหม
คืออาจจะไม่ได้เผาโดยตรงแต่ว่าใช้
ใช้ไฟลนให้มันร้อนนิดนึง
เพื่อที่จะแบบมาต่อยเรานะคะ
หลังจากที่ต่อตายก็คือในเวลาต่อตายเฮ้ยในเวลาต่อมา ที่ต่อตายลุงอนันต์ ในเวลาต่อมา
ก็จะนำรังต่อและตัวอ่อนมาทำอะไรรู้ไหม
เนื้อตามตัวคุณลุงอะลุงบอกไม่เคยกลัวลุงไม่เคยได้รับบาดเจ็บไม่เคย
มีอาการสะทกสถานอะไรอันนี้เฉพาะคุณลุงนะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าชาวบ้านบางคนอั
เขาก็ไม่เอาอย่างดิฉันอย่างนี้พึ่งต่ออะไร

อย่าไปทำตามอย่าลอกเรียนแบบคุณลุงเขาเชื่อว่าตัวอ่อนของต่อเนี่ยเป็นอาหารชั้นดี
ชาวบ้านบางคนก็จะเอาตัวอ่อนต่อไปดองน้ำผึ้งด้วยนะเออเขาว่าแบบนี้ยังไงก็ตาม
หินป่าหรือไปทำอะไรอันตรายเขาเพราะต่อหัวเสือมีพิษนะคะคุณ
เดี๋ยวมันบินลงมาต่อยมาอะไรอันตรายถึงชีวิตได้
อันนี้ความเชื่อของเขาแล้วก็คุณลุงเขามีความชำนาญ
เฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบ
โอ้โหเห็นคุณลุงแกบอกว่าถือแบบว่าไฟขึ้น ไปจุด อย่างนี้นะคบ เพลิงนะ
นึกถึงแบบไปจุดคบเพลิง เออ แกรับแกรับจุดคบเพลิงโอลิมปิก โอลิมปิกค่ะวิ่ง อะไร ไม่รับ
แกรับเผาทำลายรังต่อหัวเสือ